ที่นครสวรรค์เกิดเหตุชุลมุนหน้าโบสถ์งานบวชเพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาไปขโมยซองเงินจากเจ้าภาพนะฮะเป็นซองทำบุญนี่แหละแล้วขโมยปุ๊บถูกจับปั๊บ งานเข้าสิครับ

ซองในกระเป๋าเขา
งานเข้าตามจังหวะดนตรีเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดชรเจริญธรรมอำเภอตาคลี
จังหวัดนครสวรรค์นะครับระหว่างที่นำหน้าเข้าโบสถ์
เกิดเหตุชุลมุนขึ้นครับมีการล็อกคอ
ผู้ชายเสื้อแดงเข้มอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ออกจากประตูโบสถ์ท่ามกลางความแตกตื่นของผู้ที่มาร่วมงาน
ว่าเกิดอะไรขึ้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ
อยู่ในเหตุการณ์พอดีเลยตามออกไป
เจอกลุ่มชายชะกันสี่ห้าคนกับหญิงสูงอายุในชุดทำบุญ
ทราบภายหลังว่าเป็นยายของนาคนะครับ
กำลังต่อว่าผู้ชายเสื้อแดงเข้มนี่แหละ
ทราบชื่อภายหลังว่าชื่อบอมอายุยี่สิบเอ็ดปี
นอนอยู่กับพื้นแล้วก็บอกว่า
ระหว่างนั้นญาติของเจ้าภาพไม่พอใจครับ

ระหว่างนั้นชาวบ้านก็ถามว่ามาทำแบบนี้ทำไม
ทุกคนก็ช่วยกันบอกว่านี่งานบุญนะ

มีอีกตั้งเยอะครับ
อยู่ที่ไหนน้องอยู่ที่ไหน
มาทางก็โดนอีกพี่โดนอีกหลายตีน ฮะ แล้วทำไมเข้าไป
ขโมยเขาอะ
แล้วมาทำไมถึงนี่ฮัลโหลครับ

เขาอยู่ใกล้ครับก็เลยล็อกตัวในบอมเอาไว้
โดยมียายของนาคเนี่ยเดินตามออกไปทวงเงินในกระเป๋าด้วย
จากนั้นตำรวจสพตาคลีก็นำตัวนายบอมนะครับ
ควบคุมตัวไว้ที่โรงพักเพื่อรอผู้เสียหาย

เนื่องจากยังอยู่ในขั้นตอนของพิธีบวชนะครับ

นายบอมพบว่าเพิ่งออกจากคุกได้ห้าเดือน
ยังไม่มีงานทำแล้วก็ก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วสี่ครั้งครับ